ซึ่งวันนี้ทางด้านของญาติของผู้เสียชีวิตเองก็

กลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดที่กรสินแล้ว

คุณผู้ชมครับบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าทีเดียวนะครับ

ก็บรรทุกร่างของผู้เสียชีวิตทั้ง สิบเจ็ด ศพจากทั้งหมด สิบแปด ศพนะครับ
จากอุบัติเหตุรถทัวร์แหกโค้ง
เดินทางออกจากโรงพยาบาลวังน้ำเขียวเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานี่เอง
ก็มุ่งหน้าผ่านร่างของผู้เสียชีวิตทั้งหมดนั้นกลับไป
เพ็ญกุศลที่บ้านเกิดที่กรสิน

มีรถตำรวจของกรมทางหลวงนำขบวนอำนวยความสะดวกให้ตลอดเส้นทางครับ
นางสมจิตจำปาศรีอายุห้าสิบห้าปี
เป็นชาวกรสินหนึ่งในผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนี้

ก็บอกว่าเดินทางมาเที่ยวกับญาติ
รวมทั้งหมดสิบสองคนเป็นญาติกัน
ช่วงเกิดเหตุเธอนั่งอยู่ที่บริเวณชั้นล่างของรถทัวร์
มีคนตะโกนบอกว่าให้หาที่เกาะ

ก็คิดสักแป๊บหนึ่งตัดสินใจนะลุกจากที่นั่ง
หมอบลงกับพื้นเลยคุณผู้ชมคือใต้เบาะเลย

จากนั้นรถเริ่มชนข้างทางแล้ว
คือคนในรถรู้สึกเห็นท่าไม่ดีแล้วใช่ฮะรถเริ่มเสียหลักเริ่ม

แต่ว่าเธอมากับหลานด้วยก็เลยพยายามช่วยหลานก่อน

เหตุการณ์ครั้งนี้ตัวของคุณสมจิตต้องสูญเสียญาติที่ไป
ด้วยจากสิบสองคนเนี่ยเสียไปแปดคนด้วยกันไปฟังเสียงของเธอหน่อยครับ
มันจะสายตลอดเลยตอนมันจะเป็นก่อนมันจะเป็น
คนขับได้ตะโกนให้พวกเราระวังตัวอะไรยังไงไหมคนขับไม่ได้ตะโกนเลยค่ะ
มีแต่คนที่อยู่ที่เขาเสียแล้วตะโกนบอกเพราะว่าเป็นเป็นอา
เขาเป็นผู้หญิงแต่เขาขับรถประจำรถสิบล้อเขาตะโกนบอกว่ารถเบรกไม่อยู่แล้วจับเลย
เขาบอกอย่างนี้เขาก็ร้องแรงพอเขาพูดอย่างนั้นแล้ว
คนข้างล่างที่นั่งอยู่ข้างเขาบอกว่าเบรกมันแตกแล้วเขาก็บอกอย่างนี้เลยตะโกนมา
เพราะว่าเขาว่าเบรกแตกมันก็ไปมาไปมาก็บึ้มไปเลยล่ะค่ะตอนตอนที่เราเตรียมตัวใช่ไหม
ยายลงไปนั่งอยู่กับพื้นกลางกลางที่คนเดินอะ ยายก็ กอดหลานแล้วยายก็จับเด็กที่
ที่บ่อรถน่ะเนี่ยจับขามันนั่นน่ะนั่นน่ะยายก็จับตรงนั้นน่ะ
แสดงว่ายายก็มีสติตลอด ยายมีสติตลอดยายจำได้ จนรถ
ยายก็เลยเอามือเนี่ยไปคำหาที่ออกมันมืด มันก็ไปคำไปถือช่องเล็กเท่านี้แหละ
ยายมันเป็นกระจกมันแตกแล้วมันเป็นเสียบเป็นเสียบอยู่นั่นน่ะยายก็เลยเอาแขนยายไปคั่วกระจกออกอย่างนี้
ยายก็เลยเอาหลานออกไปข้างนอก คนที่ที่เสียชีวิตอยู่กับที่น่ะเสียเลย
ไม่ได้ร้องไม่ได้ขอความช่วยเหลือแม้แต่น้อยเดียวเพราะว่ายายตั้งสติและอุ้มหลานอยู่
รถเขาก็ลงถึงพื้นแล้วยายเลยบอกว่าเรียกชื่อคนที่เสียนั่นน่ะ
เขาไม่มีเสียงขานสักคนเลยยายจะแล้วเสียงสิโอยโคยคางก็ไม่มี
สภาพหน้าของคุณป้าเองก็มีบาดแผลนะที่บริเวณหางคิ้วก็แตกด้วยเหมือนกัน
เพราะว่าคนขับก็ไม่ได้ตะโกนเตือนผู้โดยสารเลยผู้โดยสารด้วยกันเองนี่แหละ
เริ่มรู้สึกว่ามันท่าไม่ดีแล้ว และคนที่เตือนก็เสียชีวิตไปแล้วด้วยนะฮะ
ทีนี้นางสมจิตยังเล่าต่อว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้เป็นการเดินทางมาเที่ยวต่างจังหวัดครั้งแรกของเธอนะคุณผู้ชม
ส่วนสาเหตุที่รอดเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าห้อยพระมีพระดีหรือของดีหรอก
แต่ว่าเป็นเพราะว่าคือพรจากแม่คุ้มครองก่อนออกจากบ้านนะฮะ
อีกหนึ่งคนคุณผู้ชมคือทางด้านของนางชื่นจิตขันทบูลยังอยู่ในอาการที่โศกเศร้านะครับ
ต้องสูญเสียทั้งลูกสาวทั้งสองคนเลยแล้วก็แม่ด้วยครับ
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วบอกว่าทำใจไม่ได้เลย
ไม่ถึงว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับครอบครัว

อีกหนึ่งคนที่รอดครับคือทางด้านของนายกำจัดสุทธิชุมอายุเจ็ดสิบสามปีคือท่านนี้
เป็นชาวกรสินเหมือนกันก็เล่าให้ฟังเหมือนกันบอกว่า
ผู้โดยสารรถทัวร์เกือบทั้งหมดเป็นเครือญาติกัน
เช่ารถแบบเช่าเหมามาเดินทางไปเที่ยวที่มรยอง
ส่วนใหญ่ก็เป็นผู้สูงอายุเด็กแล้วก็เป็นช่วงของปิดพักเรียนด้วย

ไปฟังเสียงของคุณกำจัดครับ
พ่อแม่มันหลายคนพ่อแม่เขามันเป็นสี่ห้าหกคน คนได้เจ็ดคนได้แปด ลูกเนี่ย มันหอดหลานเนี่ย ครับ เออผู้ผู้ตายก็เป็นน้อง ตายทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูก อยู่เนี่ย ผัวทั้ง เป็นเครือญาติกันหมดเลย เที่ยว มีครอบครัวที่สูญเสียทั้งหมดเลย เออ แล้วก็ พ่อก็คือเลือดตนเนื้อเลือดตนลูกตนหลาน
สรุปให้คุณผู้ชมฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อดผู้เสียชีวิตล่าสุดกับเหตุการณ์นี้ทั้งหมดสิบแปดศพ
เป็นเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ สิบหก ศพ
และที่โรงพยาบาลวังน้ำเขียว๑ศพ
โรงพยาบาลเซ็นต์แมรี่หนึ่งศพนะครับ
ส่วนผู้บาดเจ็บที่เข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลวังน้ำเขียว
ตอนนี้มีสี่รายที่ทั้งหมดนั้นก็พ้นขีดอันตรายแล้วนะครับ